เป็นศิลปินเดี่ยวค่ะค่ายยูนิเวอร์แซลนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ได้แถลงอัลบั้มแรกในชีวิตค่ะ
เห็นไหมคะเพลงนี้เพลงแรกนะคะ
ส่วนขันเงินนะคะที่มีข่าวทะเลาะกันค่ะ
หลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือจะกลับมาคืนดีกันคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะก็มีภาพที่เขาไปนั่งทานข้าวด้วยกัน
เฟรมกันมา แล้ว กับคุณพอ ภาพนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็เลยแบบแฟนคลับก็เลยดีใจ

คุณเวย์เปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
ขันเงินมาแจมหลายคนเข้าใจว่าหรือว่ากลับมาคุยกันแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือเพลงที่ขัน produce คือเพลงเข้ามาซึ่งทำไปประมาณสาม สองสามปีที่แล้ว ซึ่งมันเหมาะกับการอยู่ในอัลบั้มนี้ครับก็ก็ถึงเห็น
แฟนอยากให้กลับมาสามคนอะไรอย่างนี้เราก็ไงบ้าง

ภาพที่คุณพอถ่ายตอนนั้นคือไปเจอกัน
ก็ไปเจอกันก็คือนัดเจอกันแหละนัดเจอกันแล้วก็มีการพูดคุยเรื่อง ธุระไม่ใช่เรื่อง business ที่มันค้างอยู่
ก็จริงแล้วผมก็ไทเทแหละมันก็ไม่ได้ไปไหนจากไทเทมันก็ลบยากที่ที่จะออกไปจากไทเทสักทีเดียวแต่ว่าคือแค่ตอนนี้